จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีเหตุสะเทือนใจนะคะ

เขาบอกว่าเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยถูกฟันที่หัวนะคะ

เจ้าของเขาบอกว่าสงสารมันมาก
แล้วก็เลยต้องไลฟ์สดนะคะขอความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย

สุนัขเพศเมียอายุสองขวบของเขาเนี่ย

ลักษณะสัตวแพทย์แถวบ้านแล้วนะคะแต่คลินิกปิด
เขาก็เลยพามันกลับบ้านมาอีกค่ะ
มาห้ามเลือดแล้วจะเห็นไหมคะเนี่ยพยายามใช้ใช้ผ้าน่ะ
ห้ามเลือดด้วยตัวเองแต่แผลมันยาวตั้งเจ็ดนิ้วอะค่ะ
เขาบอกว่าแผลมันเลือดไม่หยุดสักทีนะคะ

ใครที่จะพอจะมีช่องทางต้องพาเจ้าข้าวเหนียวไปไหนเนี่ย

ผู้ชายคนนี้ชื่อวนายจิรพงศรีมาติอายุสามสิบสามปี

ก็ติดต่อไปแล้วค่ะเขาก็บอกว่าเขา
เขาขอบ่นเลยนะเขาบอกว่าไม่เข้าใจเลย
ช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะ
คือตอนแรกพาไปตอนกลางคืนคลินิกปิด

แต่พอช่วงเช้าค่ะไปหาหมออีกทีหมอบอกอาการหนักมากเสียเลือดมาก
หมอรีบเย็บแผลเลยค่ะดูแลอย่างใกล้ชิดประเมินอาการเป็นระยะ
ซึ่งตัวคุณจิระพงศ์เองเขาก็ภาวนานะคะให้เจ้าข้าวเหนียวปลอดภัย
จะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมเพราะเขาบอกว่าเขารักเหมือนลูกเลยนะคะ
แต่ความหวังของคุณจิรพงศ์ไม่เป็นผลนะคะ สรุปเจ้าข้าวเหนียวตายแล้วนะคะ